ขยับต่อไปที่จังหวัดเชียงใหม่ฮะที่เชียงใหม่รุ่นใหญ่ใส่กันยับเลยไม่ได้ตีกันนะ
แต่เขาซ่ำกันเขามีเพศสัมพันธ์กันข้างเจดีห้าร้อยปี

คราวก่อนอะไรนะต้นยางนาต้นยางนาจนล้มระเนนาดตอนนั้นเนี่ย
ยังไม่เข็ดอีกเหรอจะให้เกิดอาเภษกันอีกรอบแล้วหรือ
ไม่ชัดเลยเออดีแล้ว
ไม่ชัดละดีแล้วเพราะถ้าเห็นชัดมันคือความอุจาดของแท้
หนุ่มใหญ่ใหญ่ขนาดไหนอายุเกือบจะห้าสิบแล้วฮะ
หนุ่มคนนี้อายุสี่สิบแปดปีสาวคนนี้อายุสี่สิบสองปี
นี่รุ่นใหญ่ทั้งคู่มีเพศสัมพันธ์กันร้อนแรง

เป็นฐานเจดีชื่อว่าเจดีแดง
เป็นโบราณสถานอายุเกือบห้าร้อยปี
กี่ปี สี่ร้อยเจ็ดสิบหก ปี
โบราณมากฮะเหมือนเหมือนเมืองเชียงใหม่เลยล่ะ

เขาถ่ายบันทึกเหตุการณ์นี้ไว้ได้เพื่อให้เจ้าหน้าที่เนี่ย
ตามตรวจสอบเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นบนถนนช้างเผือก

และสุดท้ายเหตุการณ์นี้ตำรวจภูทรช้างเผือก

บอกเขาไม่ใช่พวกถ่ายคลิปเพื่อจะเอาไปขายโอลี่แฟน
แล้วยังไงแต่เขาเจอผู้หญิงคนนี้คือแฟน

เขาไม่ได้ถ่ายคลิปจะไปขายโอลี่แฟน
แต่เขาเจอแฟนนี่คือแฟนเก่าของเขา
นัดเจอแฟนเก่าและผสมกับการเมา
วันนั้นก่อนจะมาเจอแฟนเก่าไปกินเหล้าจนเมา

จากนั้นมันเก็บอารมณ์ไว้ไม่อยู่

ซ้ายมองขวาเหมือนไม่มีใครอยู่บนโลกใบนี้
จัดไปสักทีใครจะรู้ล่ะ
โอ้โหนี่ยังมีหน้ามาบ่อยแล้วใครจะรู้
รถวิ่งกันขวักไขวขนาดนี้ยังกล้าทำ

ไม่ได้เลยฮะแล้วก็สุดท้ายมาขอโทษกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ขอโทษด้วยกันครับ ขอโทษแล้วกันเพราะผมบางทีก็ไม่รู้ไงว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะไร
อย่าทำเลยนะฮะแต่ทั้งคู่เนี่ยไม่ใช่ชาวเชียงใหม่
ผู้ชายลำผู้ชายลำพูนผู้หญิงลำปาง
แต่มาก่อคดีที่จังหวัดเชียงใหม่ตำรวจแจ้งข้อหาผิด
ความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตราสองมาตราสามร้อย
ก็คือการกระทำอันควรขายหน้าต่อธารกำนันปรับเบื้องต้นเนี่ยห้าพันบาทนะครับ
ส่วนเหตุการณ์นี้ทำให้ชาวเชียงใหม่หวั่นใจ
มันไม่มียางอายกันเลยมันไม่สนใจเมืองเชียงใหม่อายุ เจ็ดร้อยแปดร้อย ปีเลย
กลัวว่าจะมีอาเภษเพราะคราวก่อนที่มีการซ้ำกัน
คราวนั้นจำได้ไหม ต้นยางนาล้มสิบสี่เสาไฟล้มสี่นี่ไงนี่ไง
นั่นคือเชื่อว่าเกิดจากอาเภษของการกระทำครั้งนี้แหละ
และคราวดังกล่าวล่าสุดเนี่ยมาทำกันที่เจดีแดง

พิเลนพิเลนกันกลางถนนบ่อยครั้งเหลือเกิน
ค่ะ อุจจาตามากเลยนะคะ